มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะอยู่ด้านหลังเนี่ยรวบช่างภาพหื่น
อนาจารย์ผู้เข้าประกวดนางงามเรื่องนี้มันกลายมาเป็นประเด็นนะ
แล้วคนให้ความสนใจคือมันกลายเป็นว่าอ้าวกองประกวด
สถานที่ที่ควรจะมีความปลอดภัยทำไมถึงไม่ปลอดภัย
คือเหตุการณ์นี้ค่ะทางทนายนิด้าเนี่ย
ก็มีการพาผู้เสียหายไปแจ้งความ
แล้วก็มีการออกหมายจับช่างภาพคนนี้ทีนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายสามโมงเนี่ยตำรวจคอมมาโดเนี่ยนะคะ
ก็มีการนำกำลังไปบุกจับกลุ่มช่างภาพคนนี้นายธนวัฒน์หรือว่าแทน
อายุสามสิบแปดปีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นช่างภาพประจำกองประกวดเวที
ไปจับกลุ่มตัวในแทนได้เนี่ยริมถนนคลองห้าตะวันตกที่คลองหลวงปทุมธานีนะคะ
แล้วก็ตอนที่จับกลุ่มตัวเจ้าหน้าที่ก็มีการอ่านหมายจับเนี่ย
ตัวในแทนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
แต่เขาก็ปฏิเสธนะว่าไม่ได้ลงมือข่มขืนหญิงสาวตามที่มีการกล่าวอ้าง
แต่ว่าเป็นลักษณะของการพูดคุยกันจนเกิดความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
ทีเนี้ยพอมีการคุมตัวมาเนี่ยช่วงค่ำก็คุมตัวไปสอบปากคำที่สภคลองห้า
นายแทนยังให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะคะ

ทีนี้ตลอดการที่เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะ
ท่าทางสีหน้าสีตาเขาอย่างที่คุณผู้ชมเห็น

แล้วก็พูดแบบหนักแน่นนะคือปฏิเสธ
ไม่ได้มีการจับก้นไม่ได้มีการข่มขืนไม่ได้มีการกระทำอนาจาร ค่ะ
ทีนี้ค่ะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานใช่ไหมคะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยคือทนายนิด้าเขาเอาผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความที่สนลุมพินีให้ดำเนินคดีกับนายแทนคนนี้นี่แหละค่ะ
โดยทนายนิด้านางสาวสรรญาหวังสุขเจริญเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าผู้เสียหายเป็นผู้เข้าประกวด
คนแรกเนี่ยอายุสิบเก้าปี
คนที่สองเนี่ยก็เป็นทีมงานอยู่ในกองประกวดนี่แหละ
ซึ่งถูกกระทำอนาจารย์แต่การถูกกระทำอนาจารย์เนี่ย
ยังไม่ถึงขั้นข่มขืนกระทำชำราวนะคะ
กรณีของนางงามที่เกิดขึ้นที่เขาใหญ่
ที่โคราชแล้วก็ที่โรงแรมในลุมพินี
ระหว่างการเก็บตัวช่วงวันที่ เก้า ถึง สิบห้า ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
อันนี้คือที่ทนายนิด้าบอกกรณีนางงามนะ
ส่วนกรณีทีมงานเนี่ยเกิดเหตุที่สวนนงนุษย์ที่ชนบุรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ทนายนิด้าเนี่ยรวบรวมทุกอย่างเลยแล้วก็เอาหลักฐานเนี่ยนะคะมาแจ้งความ
ซึ่งพฤติกรรมของนายแทนเนี่ยมักจะฉวยโอกาส
เวลาที่ใกล้ชิดกับผู้เข้าประกวดใกล้ชิดกับทีมงานที่เป็นผู้หญิง
ก็จะมีการจับก้นจับสะโพกจับหน้าอกแล้วแสดงพฤติกรรมแบบนี้ต่อหน้าผู้เข้าประกวดคนอื่น
ทีนี้พอผู้เข้าประกวดคนนั้นที่เขาถูกกระทำทีมงานคนนั้นที่เขาถูกกระทำเนี่ยเขาไม่พอใจ
ช่างภาพคนนี้ก็จะเหมือนกับทำเป็นเรื่องตลกอะค่ะแล้วก็ทำแบบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตลกรับประทานขำๆไปแบบนี้ เออแล้วอันเนี้ยจากข้อมูลเนี่ยคือบอกว่าหนักที่สุดเคยมีนางงามถูกกระทำชำเราถูกข่มขืนหนึ่งราย
แล้วแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สภ.คลองห้าแจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่รู้ไหมคุณนู่น ปีที่แล้ว โอ้โห
ปลายปีที่แล้วเดือนธันวาคมค่ะแล้วก็มีการออกหมายจับแล้วด้วยทีนี้ผู้ก่อเหตุก็เป็นคนเดียวกันยืนยันนะคะเพราะว่าอะไรตัวคนที่ทำน่ะเขาบอกแล้วนะตัวนายแทนเขาบอกว่าไม่ได้ทำ
แต่ว่าทางฝั่งทนายนิด้าเขาบอกว่ามันไม่ใช่การสมยอมนะแล้วบางรายถูกถ่ายคลิปเอาไว้เป็นการแบล็กเมลด้วยยังมีอีกหลายคนที่โดนแบบนี้แต่ว่าบางคนก็ไม่พร้อมที่จะมาแจ้งความอะค่ะแล้วก็เลยถามไงว่าถามจริงในกองประกวดเนี่ยมีนางงามมีทีมงานผู้หญิงเนี่ยที่เป็นผู้เสียหายอยู่กี่คนเขาบอกว่ามีเป็นเกือบสิบคนเหมือนกันนะคะค่ะ

การดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่ๆ อืมส่วนคุณอแมนด้า Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ก็มีการออกมาทวีตนะคะ ระบุบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ มันอาจจะเป็นเรื่องที่พูดยาก แต่ด้าเนี่ยเชื่อว่าสังคมเนี่ยพร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณ ทุกคนไม่ต้องห่วง
นะคะด้าไม่เคยโดนล่วงเกินอะไรเพราะว่าพอมันมีข่าวแบบนี้ไงคนก็เป็นห่วงเอ๊ะอแมนด้าเคยโดนอะไรหรือเปล่านะคะ ทีเนี้ยเมื่อช่วงเช้าคุณรัชพรคุณผู้ชมต้องไปดูบรรยากาศหน่อยดีไหมคะ เมื่อช่วงเช้าการนำตัวฝากขังเป็นยังไงบ้าง อืม ค่ะ คือพอมีการสอบปากคำยืดยาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ค่ะ
ทางสารวัตรสอบสวนสพคลองห้าเนี่ยก็นำตัวในแทนหรือว่านายธนวัฒน์
ช่างภาพที่เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรีฐานความผิดของเขาคือข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นนะคะ
นำขึ้นรถควบคุมของสพคลองห้าฝากขังศาลจังหวัดธัญบุรี แน่นอนแหละ
จังหวะที่ออกมาจากห้องสอบสวนแล้วเนี่ยนักข่าวก็รออยู่ไงก็พยายามจะถาม เออ
ว่าตกลงยังไงอยากชี้แจงอะไรไหมไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
แทนไม่ตอบคำถามเลยแม้แต่คำถามเดียวนะคะได้แค่สายหัวอย่างเดียวเท่านั้น
อืมแต่ก็ให้การปฏิเสธนะคะว่าการที่น้องน้องนางงามไปแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนหลายโรงพักเนี่ยเขาปฏิเสธทุกคดีทุกเคสเลย

นี่ค่ะแต่ว่าถ้าดูจากวิเคราะห์จากที่เราเห็นจากหน้าจอเนี่ยนะลักษณะก็ดูเครียดอยู่เหมือนกันนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องการประกันตัวจะได้ประกันตัวหรือไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลเท่านั้นนะคะ
แล้วเนี่ยตอนที่มีการนำตัวออกมาเนี่ยนะคะจริงๆมันก็มีจังหวะแหละที่นักข่าวถาม ถามเขาแล้วก็มีการพูดถึงกรณีมิสแกรนด์ปทุมธานีว่าไปทำอะไรหรือเปล่า ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังนะ เพราะว่าทางพี่ณวัฒน์เองอะพอเขาได้ยินว่าเอ๊ะมีการพาดพาดพิงถึงเวทีมิสแกรนด์เนี่ย
พี่นวัดเขาก็มีการให้ข้อมูลชี้แจงด้วย แต่ทีเนี้ยก่อนที่จะไปดูพี่นวัดเนี่ยนะคะ ดูเรื่องนี้นิดนึงก่อน
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ทีมข่าวของเราโทรสอบถามคุณพรฟ้าปุณิกา
ซึ่งเป็นผู้จัดการกองประกวดประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เป็นคนที่น้องนางงามผู้เสียหายมาเคาะห้องแล้วก็ปรึกษาพี่พรฟ้าเลย
โดยคุณพรฟ้าเล่าให้ฟังนะคะว่าวันเกิดเหตุน่ะน้องทีมงานที่เขาโดนลวนลามน่ะวิ่งมาเคาะประตูจริงๆ
คือท่าทางน้องกลัวมากเลยนะแล้วพอกองประกวดทราบเรื่องเนี่ยก็เลยไปปรึกษาแม่ปุ้ย
ทีนี้แม่ปุ้ยบอกว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้จัดการเลย คือเอาเรื่องนี้ส่งให้ทนายนิด้าทนายนิด้าจัดการทันทีนะคะ
คุณพรฟ้าก็เล่าให้ฟังว่าช่างภาพคนนี้ทางกองประกวดเป็นคนว่าจ้างมาถ่ายภาพเองนั่นแหละ
ก็ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วทุกคนก็เข้าใจตอนแรกว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบผู้หญิง
ไม่ได้คิดอะไรจนมาเกิดเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
แล้วหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะจริงๆเรื่องนี้ เกิดขึ้นก็เป็นเดือนแล้วนะ
เกิดขึ้นเป็นเดือนแล้วทำไมทำไมถึงเพิ่งมาแจ้งความ
ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นกระบวนการของทางเจ้าหน้าที่ที่เขาอยากให้มั่นใจไง
ว่าจะต้องเก็บข้อมูลหลักฐานทั้งหมดก่อนแล้วจะนำไปสู่การจับกลุ่มตัวคนร้าย
อาจจะต้องใช้เวลาเดี๋ยวลองฟังที่คุยกับคุณพรฟ้าหน่อยนะคะ
อีกข้อนึงหลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่าเอ๊ะทำไมกองประกวดคือเพิ่งมาแจ้งความตอนนี้
มันเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่ตอนประกวดแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูว่ามันเป็นกระบวนการของกฎหมายด้วยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคือหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ทนายนิด้าหมดแล้ว อยากบอกว่าถ้าเราไม่เริ่มต้นวันนี้แล้วเมื่อไหร่จะมี barrier ที่ดีสำหรับ การใช้ชีวิตล่ะคะ สมมุติว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำแล้วเราไม่เคยลุกขึ้นมายืนหยัด
คือมีรายงานบอกว่าจริงแล้วในเวทีการประกวดกองประกวดต่าง

มันก็เลยเป็นอีกประเด็นนึงว่าเอ๊ะแล้วเขาไปก่อเหตุตอนไหนยังไง

หรือว่ามีคนเห็นแล้วแต่มันไม่เป็นเรื่องเป็นราวหรือยังไง

คือเขาก็บอกว่าจริงก็ก่อเหตุต่อหน้าเพื่อนสาวงามคนอื่น
เพราะฉะนั้นเวลาที่เจ้าตัวหรือผู้เสียหายรู้สึกไม่ไม่พอใจเนี่ย
คนที่ก่อเหตุเขาทำเป็นแบบเรื่องตลก
ทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ส่วนอีกประเด็นนึงที่มีการพาดพิงถึงมิสแกรนด์ปฐุมธานี
แล้วเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เอาข้อมูลไปสัมภาษณ์
คือนำข้อมูลนี้ไปสอบถามผู้ต้องหาด้วย
ทีนี้เรื่องมันก็บานปลายนะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรหลายคนเนี่ยโทรมาถามที่กองประกวดมิสแกรนด์เยอะเลยค่ะ
ดังนั้นค่ะพี่นวัดเนี่ยนะคะก็เลยบอกว่าเดี๋ยววันนี้บ่ายสองโมงเนี่ยนะ
จะชี้แจงกรณีที่ถูกพาดพิงทั้งหมดเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ฟัง
ตอนนี้คุณนวัดอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ณวัฒน์อิสระไกรศีล
บ่ายสองโมงเอาเดี๋ยวรอฟังรายละเอียดของทางฝั่งมิสแกรนด์ที่ถูกพาดพิงได้เลยนะคะ